เรื่องราวในโลกโซเชียลที่มีการเผยแพร่คลิปบ่อยระหว่าง

ความไม่เข้าใจกันความขัดใจกันนะฮะตำรวจ
ประชาชนไม่พอใจการทำหน้าที่ของตำรวจบ้าง

โกงพูดง่ายโกงทุจริตหรือเปล่า

หลังจากที่มีคลิปเหตุการณ์สองแม่ลูก
ด่าทอตำรวจถมน้ำลายใส่ตำรวจอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนี้เขาบอกว่ามีภาคสองออกมา

ทางด้านตำรวจขอท้าคืนบ้าง
ไปดูว่าตำรวจนายนี้ท้าทายอะไรอย่างไร

ก็ไม่มีอะไรมากครับ

หรือติดตามตามข่าวกันแล้วว่า
ที่มีการท้าชกท้าตีท้าต่อย
บอกตำรวจให้ถอดเครื่องแบบมาชกกัน

คนละกระบอกชัดเจนนะ

ขอบคุณครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ

บอกข้าวหลามผมยอมผมไปกินด้วย
ก็เป็นคลิปที่อยากจะให้ประชาชนเนี่ย
เข้าใจรักซึ่งกันและกัน

ขอหนึ่งกระบอกขอกินส่วนหน้าที่เป็นกะทิก่อน
คุณชอบใช่ไหมขูดแค่กะทิกินที่เป็นข้าวให้คนอื่นกิน

น่ารักดีนะครับก็เป็นภาพที่เรานำมาฝากกันในสายตรวจโซเชียลนะครับ